เข้าใจว่าสองคนนี้จะเสียดายน้องหมาหนึ่ง

แล่หมาข้างถนนเลยเว้ย

ใจ
แจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็ไม่มา

คนกำลังชำแหละเนื้อหมาอยู่เลย

เอามีดค่อยชำแหละแขนชำแหละตีนชำแหละเนื้อชำแหละน่อง

คนเห็นใครผ่านไปผ่านมาแต่ว่าคนน้อยมันช่วงกลางคืน
ใครผ่านไปผ่านมาที่เคยได้เห็นเนี่ย
ก็มีความสลดหดหูใจพี่ก็บอกยอมไม่ได้
ก็เลยเอามือถือมาบันทึกคลิปแล้วก็พูดไปด้วย

นี่กรุงเทพมหานครเลยฮะ
ถนนเอกชัยซอยเอกชัยห้าสิบเก้านี่ย่านบางบอน

เมื่อคืนเองห้าธันวาคม
ตีสองห้าธันวาคมที่ผ่านมา
บอกประเทศไทยนะเนี่ยบ้าเปล่าเนี่ย
นั่งชำแหละหมาอยู่ข้างถนนเอกชัย ห้าสิบเก้า
ซัมมาลาลากาโตเป็นคนบอกไว้ชาวเน็ตรุมมานามบอกนี่
ถ้าเขาตายแล้วแกไปชำแหละอย่างนี้มันก็ไม่สมควร
นี่ไม่มีอะไรจะกินแล้วเหรอความเห็นแตกแยกกันไปนะครับ
ขณะเดียวกันอยู่ในท้องที่ของตำรวจนครบาลบางขุนเทียน
เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยยังเจอชายเร่ร่อน
ชำแหละยังไม่หยุดเลยฮะชำแหละไม่หยุดเลย
แต่พอเจอตำรวจหนึ่งในนั้นวิ่งหนีไปได้
วิ่งหนีหน้าตั้งไปได้และอีกหนึ่งคนภายใน
ขาเป๋หรือเปล่าเมาเมาก็เลยวิ่งหนีไม่ไหว
ชื่อบุญส่งบุญส่งอายุสี่สิบหกปี
คือบุญส่งเนี่ยนอกจากเมาแล้วก็สติอาจจะไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่
มีซากสุนัขอยู่ใกล้เป็นน้องหมา

บุญส่งยอมรับว่ากับเพื่อนเนี่ยกำลังชำแหละกัน

ไม่ได้เป็นคนฆ่ามันนะมันโดนรถชนตายเอง

ไม่ใช่จ่าสารวัตรเป็นคนมา

ตำรวจตรวจสอบบอกว่าเออเห็นแล้วเข้าใจแล้วว่าหมาตัวนี้
น่าจะโดนรถชนจริงไม่ได้มีการฆ่าโดยคนสองคนนี้
แต่ว่าเบื้องต้นถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมาย
ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือพี่วรวิทย์
สมสายันปฏิบัติงานอยู่โรงงาน

เขาเจอเห็นเหตุการณ์นี้เขารีบวิ่งมาดู
เห็นหน้าสมเพศนะฮะก็เลยมีการแอบบันทึกคลิป
นี้เอาไว้เดี๋ยวฟังเสียงจากพี่วรวิทย์
ค่ะ สงสารนะผมผมเป็นเจ้าของหมา

ว่ามันดูตัวมันเป็นขนสีน้ำตาลตาเหมือนหมาพันธุ์นะครับ
ตัวใหญ่หมาตัวใหญ่หมาพันธุ์
ชำแหละนี่เขาจะไปปรุงยังไงอะผมไม่เข้าใจ
คือผมก็ไม่ได้ผมเห็นเขานั่งงานอยู่ข้างทางอย่างนั้น

แต่พอทีนี้พอเขาเห็นคนมาดูเยอะปุ๊บเขาก็เริ่มไม่ทำอะไรอย่างนี้
เขาลากมาทิ้งแล้วแล้วตำรวจก็มาเขาก็ให้เอาไปทิ้ง
มันคือกลายเป็นเหตุสยองสองหนุ่มลุมจะกินหมานะฮะ
แต่ว่ายังกินไม่สำเร็จเพราะว่ามีคนถ่ายคลิปเอาไว้

เจ้าหน้าที่ไม่ได้ดำเนินคดีกับชายเร่ร่อนทั้งสองคนนะครับ

ผู้สื่อข่าวทีมข่าวพยายามจะไปคุยกับสองคนนี้

พอไปเจอเข้าไปใกล้สองคนนี้ไม่ได้ถูกดำเนินคดีนะ
เพราะว่าไม่ได้มีความผิดตามกฎหมายหมามันตายเอง

สองคนนี้ชักสีหน้าสีตาธมึนใส่เลยฮะ

เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดมีเรื่องมีราวกันซึ่งมันไม่คุ้มกันนะครับ
ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสักห้าทุ่ม
มีเจ้าหน้าที่เนี่ยมานำซากของเจ้าสุนัขไปแล้ว

กู้ภัยสี่ขาเนี่ยมาแล้วก็มาแจ้งว่าจริงแล้วมันควรจะมีโทษนะ

ก็จะขอเอาซากหมานี้เอาไปฝัง
เอาไปฝังกับบรรดาหมาจรที่ทั้งหลาย

ถือว่าเป็นอาสากู้ภัยเป็นหน้าที่ของกู้ภัยสี่ขา
มาเอาซากน้องหมาตัวนี้เอาไปฝังเรียบร้อยแล้วนะครับ